หกนาฬิกาสองนาทีติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันนะครับ
ก็ยังคงเข้มข้นเรื่องของปฏิบัติภารกิจถ้ำหลวง

เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเราก็ใจหายเหมือนกันนะ

ตอนหกโมงนี่คือเปิดแล้วก็มีการถ่ายทอดสัญญาณทุกช่องเลย
หลายคนก็ใจจดใจจ่อว่าจะมีความคืบหน้าเรื่องอะไรบ้าง
รวมถึงอาการของน้องจะมีความคืบหน้าไหมยังไงด้วย
เพราะว่าเป็นการถ่ายทอดสัญญาณในรายการเดินหน้าประเทศไทยเลยนะครับ
ตั้งแต่หกนาฬิกาสิบแปดนาฬิกานะครับ
ยาวไปเราก็รับฟังยาวไปจนทุ่มกว่า
เพราะว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหมายถึงว่าตัวเฮดนะ
ทุกท่านก็จะมานั่งที่โต๊ะแถลงแล้วก็แถลงในแต่ละเรื่องนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการแถลงปิดศูนย์ประวัติศาสตร์แห่งนี้อย่างเป็นทางการนะครับ
เพราะว่าเป็นศูนย์อำนวยการร่วมในการค้นหาผู้สูญหาย
ในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนี่คือชื่อเต็มนะครับ
คุณรู้สึกไหมคือเหมือนมีอะไรมาผูกพันอยู่กับชีวิตเราในสิบเจ็ดวัน
ใช่คุณคิดดูสิเช้าสายบ่ายเย็นดึก
อ่านตลอดตามข่าวตลอดทุกวันทั้งวัน
คุณผู้ชมบางคนนี่บอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหมือนกันนะ
หลายคนเห็นหน้าทางผู้ว่านรงศักดิ์ทุกวันเห็นหน้าเจ้าหน้าที่ทุกวัน
อยากจะรับทราบข่าวสารกันทุกวันก็เลยติดตามกันทุกวันเหมือนกันนะครับ
คือจริงปิดศูนย์ดีเพราะถือว่าประสบความสำเร็จในภารกิจแล้ว
แต่ว่าเราก็คิดถึงทุกท่าน
นี่แหละครับนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เป็นคนเริ่มแถลงคนแรกนะครับ
บอกว่าความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจากความรักความสามัคคี
ไม่ใช่เพราะแค่คนไทยในประเทศแต่รวมไปถึงต่างประเทศด้วย
และพร้อมที่จะถอดบทเรียนที่เกิดขึ้น
จากกรณีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกครับ

คนที่อยู่เบื้องหลังคือทีมสูบน้ำ
ทีมซิลกับทีมดำน้ำขอผมแค่ว่า
ให้สูบให้สามารถที่จะเงยหัวมาหายใจได้

จนสุดท้ายสูบยังไงก็ลดทีละเซนทีละเซนทีละเซน
จนทีมซิลบอกว่าไม่ไหวแล้วรอไม่ไหว
เอาขวดอากาศไปวางโรยแล้ว
แล้วสามารถว่ายน้ำโดยที่ไม่ต้องขาแตะพื้น

นะครับนี่คือศักยภาพของทีมไดเวอร์

สภาพแวดล้อมต้องดีที่สุดในการปฏิบัติงาน

แต่แทบจะไม่มีแล้วจุดอื่นอื่น

เราสามารถที่จะโผล่มาหายใจได้

ที่พอยืนขึ้นมาเปลี่ยนถังอากาศได้

เกินคำว่ากู้ภัยกู้ชีพ
แต่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของทุกคน

มีความร่วมมือทั้งด้านเทคโนโลยีความรู้อุปกรณ์ต่าง

ค้นกู้ภัยได้แต่ภารกิจสุดท้าย
คือการส่งกลับทั้งสิบสามคน
ที่ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเชียงราย

ให้กลับมามีสภาพป่าที่สมบูรณ์อีกครั้ง
สิ่งสำคัญคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกของโลก

ในถ้ำที่มีน้ำเต็ม

หน่วยงานต่างต้องนำไปพัฒนา
ถึงวิธีการกู้ภัยในอนาคต
ถึงได้บอกว่านอกจากเป็นบทเรียนของไทยแล้ว
ยังเป็นบทเรียนของโลกด้วยนะครับ
พร้อมกันนี้นะครับนายนรงศักดิ์ยังบอกว่า

จ่าแซมซึ่งถือว่าเป็นพระเอกตัวจริง

ที่สูญเสียพ่อในช่วงเวลาที่คุณหมอมาร่วมปฏิบัติการพาหมูป่ากลับบ้าน ร่วมกับเราที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนในครั้งนี้นะครับ
ก็ในนามของสอรขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
จากการต่อการจากไปของทั้งจ่าแซม
แล้วก็บีดาของนายแพทย์แฮริสด้วยนะครับ
ขณะที่พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือว่าซิลนะฮะก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับ
บอกว่าอุปสรรคสำคัญคือระดับน้ำในถ้ำ
คือพบซิลออกมาเปิดเผยหมดเลยนะคุณ
ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเราเจออะไรบ้าง
พบซิลเล่าเป็นฉากเหมือนหนังนะคุณ
คือคุณคิดดูสิตลอดระยะเวลาการแถลง
เขาจะมีให้ล่ามแปลภาษา
แต่ช่วงนี้เขาบอกว่าขอเล่าแบบยาวเลย

เพราะว่าอุปสรรคต่างที่นักดำน้ำและที่ซิลเข้าไปเจอเนี่ย
ทั้งเดินหน้าทั้งถอยร่น

เขาบอกโอ้โหตอนแรกเราสู้น้ำไม่ได้เลย
ชิงพื้นที่จากน้ำไม่ได้เลย
แต่ด้วยความไม่ท้อถอยความพยายามความศรัทธา
และความมุ่งมั่นในการจะไปช่วยเหลือสิบสามชีวิตให้ได้
แม้ว่าในช่วงแรกเดินเข้าไปถึงจุดพัทยาบีชแล้วนะ

ดำน้ำลุยกันเข้าไปหนักหนาสาหัสแค่ไหน
ก็ลุยกันเข้าไปถึงพัทยาบีช
ไปเจอรอยเท้าของคน

ต้องเดินหน้าต่อถอยไปถอยมาเดินหน้าต่อไปอย่างนี้ฮะ
โอ้โหอยู่นานเหมือนกันกับการต่อสู้กับน้ำในถ้ำ
นะครับฟังเสียงของผบหน่วยซิลฮะ มันมาเจอข้อจำกัดพอเอาเข้าจริงเนี่ย เนื่องจากอากาศ ในนั้นเนี่ยมันน้อยลงนะครับปริมาณออกซิเจนเนี่ยมันน้อยลง วันแรก
ที่ตรวจ ว่าออกซิเจนมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง เราก็วิตกกังวลมากนะครับ ทีมงานก็พยายาม
หาออกซิเจนไปเติมเนี่ยก็พยายามหาวิธีหลายวิธีนะครับ
เราก็เตรียมการเราก็ทำเหมือนกัน

เราสู้กับธรรมชาติสู้ยากมากนะครับ

อะไรก็ต้านทานมันไม่ได้นะครับ

ยากมากนะครับก็ยากจริงๆ

แล้วก็ตามที่ผู้ว่าได้กล่าวมาแล้ว

เราต้องมีการพัฒนาตัวบุคลากรของเราเพิ่มไปอีกนะครับ
เพื่อให้เราสามารถรับกับ
ภัยพิบัติได้ในหลายรูปแบบ
เนี่ยการบอกการเล่าของพลเรือตรีอาภากรเนี่ย
โอ้โหก็เล่าเป็นฉากเป็นช็อตเลยนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในถ้ำหลวงแห่งนี้
กับการที่เราต้องต่อสู้น้ำที่มันทะลักล้นเข้ามาภายในถ้ำนะครับ

แล้วก็ได้รับกำลังใจจากคนไทยทั่วทั้งประเทศ
รวมถึงชาวต่างชาติที่นำวิทยาการและก็อุปกรณ์ต่างมาช่วยเหลือกันนะครับ
ส่วนไฮไลท์ส่วนไฮไลท์ของอีกหนึ่งบุคคลที่ออกมาเปิดเผย
เรื่องของอาการของเด็กนั่นก็คือ
นายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาลผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งกล่าวยืนยันว่าภารกิจที่ได้รับได้มาตรฐาน
เป็นไปตามทฤษฎีอย่างชัดเจน
ผู้ป่วยชุดแรก สี่ คน กลุ่มที่ สอง อีก สี่ คน กลุ่มที่ สาม อีก ห้า คน
รวมกับซิลอีกสี่คนนั้นบาดเจ็บเล็กน้อย

เรื่องต้นต้องอยู่ในโรงพยาบาล เจ็ดถึงสิบ วัน
และขอประเมินเป็นระยะ
อกจากนี้ยังต้องติดตามผลต่อเนื่องอีก สามสิบ วัน
และนี่แหละครับภาพที่ถูกเปิดเผยออกมา

นี่ผมไม่อธิบายอะไรมาก
ผมให้พวกคุณดูภาพเหล่านี้

คนที่ไปร่วมแถลงข่าวรวมถึงคนที่เกาะติดหน้าจออยู่

คือเขาต้องจัดเตรียมภาพที่ขึ้นพรีเซนต์ใช่ไหม

พอเราเห็นภาพเหล่านี้โอ้โหเราขนลุกเลย

เอาฟังเสียงของท่านผอพูดหน่อยครับ
อันนี้ยืนยันได้เลยนะครับว่า สิบสาม คนนั้นบวกกับอีก สี่ คนที่เป็นซีลเนี่ย
อาการปลอดภัย มีปอดอักเสบเล็กน้อยอยู่สามราย
ที่เหลือก็ดูผลเลือดที่มีการตรวจละเอียดอย่างยิ่งนะครับ
เรียนได้เลย เนื่องจากเป็นกรณีที่ไม่ปกติเหมือนกัน
เพื่อความปลอดภัย โดยเบื้องต้นเนี่ยการอยู่ในโรงพยาบาล
น่าจะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ซึ่งขออนุญาตประเมินเป็นระยะระยะนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแผนการกลับไปอยู่ที่บ้านพักฟื้นอีก
อีกอย่างน้อย สามสิบ วัน ซึ่งทางคณะแพทย์ต้องติดตามดู

โอ้โหช่วงนี้นี่คือคนก็ดีใจคนก็ฮือฮาแล้วนะคุณ
แต่นี่ดิฉันเป็น เอฟ ซี คนนี้ค่ะพลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่า

ไม่ใครก็เป็น เอฟ ซี นะ เพราะว่าเวลาเราให้ท่านแถลงนะ

เพราะว่าท่านแถลงสั้นสุดน้อยสุดแต่เป็นคำคมสุด
ใช่ชอบมีวลีเด็ดชอบมีคำคม
ขณะพบสอรยังแซวเลย
ท่านรองวันนี้ไม่มีคำคมอะไรเหรอ
นี่วันนี้นะแถลงปิดศูนย์มี
บอกว่าหลายเชื้อชาติหลากภาษาต่างหน้าที่
หากร่วมใจในความสามัคคี
หนทางมีสู่ความสำเร็จได้

เพราะว่าหลายคนก็รอวลีเด็ดจากท่านนะฮะ
ตอนแรกท่านไม่ได้พูดถึงวลีเด็ดเหล่านี้นะ

แล้วก็พบศูนย์ก็บอกท่านรอง

ไม่มีคำคมเหรออ้าวพอมีปุ๊บ

รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
รองจงคล้ายวรพงศธรนะฮะ
ก็พูดในนามของอธิบดีกรมนะครับ
แล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในเรื่องของการขอบคุณทีมงานทุกท่าน
ในการที่ทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วง
แต่หน้าที่ของทางกรมเองนะยังต้องทำงานต่อนะคุณ

ก็ขึ้นไปสำรวจปล่องช่องโพรงด้านบนเขา
แล้วก็เรื่องของการทำบายพาส
การทำทางเลี่ยงน้ำเปลี่ยนทางน้ำปิดช่องทางน้ำไหล
ทีนี้ล่ะครับพอเบี่ยงไปแล้วพอปิดไปแล้ว

ก็ต้องมาดูเรื่องของการฟื้นฟู
เพราะว่าการฟื้นฟูจะเป็นภารกิจหลักของทางด้านของ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเลย
โดยเฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
ส่วนเรื่องของการขนอุปกรณ์ภายในถ้ำ
ตอนนี้ขอให้ชะลอไว้ก่อนจนกว่าน้ำในถ้ำจะลดลง
เพราะว่าคุณมันเป็นข่าวออกมาเลยนะ
ว่าหลังจากที่ภารกิจเสร็จปุ๊บ
พา สิบสาม ชีวิตออกมาได้ปั๊บ
ซิลออกมาทั้งหมดแล้วเจ้าหน้าที่เร่งออกมาทั้งหมดแล้ว
น้ำในถ้ำสูงขึ้นทันที
เครื่องสูบน้ำดับมีน้ำป่าไหลหลากเข้ามาในถ้ำ

ให้เจ้าหน้าที่ชุดสุดท้ายต้องรีบออกมาให้เร็วที่สุด
ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์คือติดอยู่ในนั้นอีกนะ
ฟังเสียงท่านรองอธิบดีกรมอุทยานหน่อยฮะ
ทางชลประทานก็ส่งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญมาให้เรานะครับ
ผมไม่เคยเล่ารายละเอียดให้พวกเราฟังนะครับ
ว่าขั้นตอนมันยากเพราะว่า ลำน้ำทั้งสายนะครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับมันมาตลอดสาย
ถ้าเราไม่สังเกตหรือว่าสังเกตด้วยตาเฉยเนี่ย
เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าน้ำเนี่ยหายไปจุดไหนนะครับ
ทีมธรณีฟิสิกส์นะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบดู
สำรวจว่าตรงไหนมีโพรงที่จะน้ำจะเข้าไปได้บ้างนะครับ
เดินสำรวจกันตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ก็ไปเจอมันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ
แล้วก็มันมันก็พิสูจน์ด้วยหลักวิชาการได้ว่าตรงนั้นน้ำมันน่าจะไหลเข้าไป
อาศัยกำลังไม่ว่าจะเป็นทหาร เจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานนะครับ
และที่สำคัญที่สุดคือชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านที่ผาหมีเราบอกว่าขอกำลังนะครับ
ร้อยคน เข้ามากันเกือบสองร้อยคนในวันนั้นนะครับ
นี่แหละครับเมื่อวานก็เป็นบรรยากาศของการแถลงปิดศูนย์อำนวยการร่วม
ในการค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นเพราะว่าเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นการลุล่วงภารกิจทั้งหมดแล้วนะครับ
เมื่อวานสื่อต่างชาติก็ให้ความสนใจเยอะ
ก็ต้องมีร่ามในการแปลภาษาให้สื่อต่างชาติได้เข้าใจด้วย
เพราะว่าการสื่อสารเหล่านี้มันจะไปถึงคนทั่วโลกนะครับ
คัญด้วยนะคะซึ่งล่ามก็มีการแปลมีการอธิบายให้เข้าใจ
แล้วก็ช่วงท้ายของการแถลงก็เปิดโอกาสให้สื่อได้สอบถามเพิ่มเติมด้วย
ก็นั่งถามกันอยู่อีกเป็นชั่วโมงคุณเยอะเลยนะฮะ